ส่วนแวดวงฟุตบอลไทยกันบ้างนะคะ ประธานสโมสรอุบล ยู เอ็ม ที ค่ะ
ก็ออกมายืนยันนะคะว่าไม่ได้ตั้งค่าตัวของปีโป้ซีโรชัดทองเอาไว้
ขณะที่สโมสร บี บี ซี ยู ค่ะก็ได้รับคำยืนยันนะคะ
ได้รับการยืนยันยุบสโมสรอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ สิโรจน์ฉัตรทองนะคะ
กองหน้าของทีมอุบลยูเอ็มทีตกเป็นข่าวว่าอาจจะย้ายไปเล่นกับทีมชั้นนำค่ะ
อย่างเมืองทองยูเนเต็ดหรือว่าเชียงรายยูเนเต็ดนะคะค่าตัวอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า ล้านบาท
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้โทรศัพท์ไปสอบถามรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วีรศักดิ์จินารัตน์นะคะ
ประธานสโมสรอุบล ยู เอ็ม ที แล้วก็ได้รับคำตอบค่ะว่า
ค่าตัวของซีโรจน์ตามข่าวถือเป็นตัวเลขที่มีข้อเสนอเข้ามาแต่ว่าไม่ได้ตั้งค่าตัวของซีโรจน์เอาไว้แต่อย่างใดค่ะ
สำหรับซีโรจน์นะคะแม้ว่าในฤดูกาลนี้ยังไม่สามารถทำประตูได้
แต่ก็ยังคงเป็นหนึ่งในการประกาศรายชื่อ สามสิบห้า คนแรก
ภายใต้การคุมทีมของมิรวานรายวัชนะคะกุนซือคนใหม่ที่เตรียมทีมไว้ลงแข่งขันนัดอุ่นเครื่องกับอุซเบกิสถาน
วันที่ หก มิถุนายนแล้วก็กับสหรัฐอารับเอมิเรตนะคะ
ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชียวันที่ สิบสาม มิถุนายนค่ะ
ต่อกันที่กรณีของสโมสร บี บี ซี ยู นะคะ ทีมในไทยลีก สอง ฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด
ได้ส่งหนังสือถึงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ยืนยันวัตถุประสงค์ของการขอยกเลิกการดำเนินงานของสโมสรแบบถาว
เนื่องจากว่าไม่มีทุนเพื่อดำเนินการของสโมสรต่อไปค่ะ
แล้วก็จะไม่เข้าร่วมแข่งขันในระหว่างการแข่งขันดำเนินอยู่ด้วย
ซึ่งล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะคณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทก็ได้มีบทลงโทษอย่างเป็นทางการ
รวมถึงต้องชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นจริงตามที่มีผู้ร้องขอ
และห้ามไม่ให้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลที่สมาคมจัดขึ้นทุกประเภทเป็นเวลาถึงสองปี
รวมถึงต้องส่งเงินสนับสนุนทีมที่ได้รับทั้งหมดคืนด้วยนะคะ
แล้วก็ให้ยกเลิกผลการแข่งขันของทีมทั้งหมด
ยกเว้นโทษที่เกิดขึ้นจากการตัดสินค่ะ
และถ้าหากว่าในอนาคตอยากจะกลับมาแข่งขันใหม่
จะต้องไปเริ่มในศึกไทยลีกสี่
ตามข้อกำหนดของฝ่ายจัดการแข่งขันที่ได้กำหนดเอาไว้ด้วย

ฟุตซอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบปี
ก็จะลงแข่งขันในรอบรองชนะเลิศ

พบกับอิราณนะคะเวลาสิบหกนาฬิกา

ก็จะได้โคต้าไปเล่นในศึกยูทโอลิมปิกปีสองพัน
ที่ประเทศอาเจติน่าทันทีค่ะ